อากาศมันก็ค่อนข้างจะร้อนมากขึ้นแล้วถูกไหมล่ะ
หลายคนก็คิดถึงเมนูที่จะทานเพื่อคลายร้อนดับร้อน
ในช่วงหน้าร้อนของเมืองไทยแบบนี้
วันนี้ดิฉันมีเมนูอาหารสำหรับหน้าร้อนมาแนะนำเยอะแยะมากมายเลย
มีเมนูอะไรที่เหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้กินแล้วชื่นใจไปดูกันค่ะ
เมนูนี้ดับร้อนได้ดีนักแล
เพราะว่ามาพร้อมเครื่องแน่นไม่ว่าจะเป็นลูกกะปิทอด
หยวกสอดไส้หมูและกุ้งแล้วก็อีกหลากหลายอย่างเลย
แต่ละเมนูนี่แบบเครื่องเคียงเขาเยอะแยะมากมายแล้วแต่คนชอบเลย
เมนูนี้เนี่ยของโปรดคุณใบตองก็เลย
ใช่แล้วต้องทานคู่กับข้าวสวยที่ลอยน้ำดอกมะลินะ
แล้วก็ใส่น้ำแข็งนิดนึงนะหอมเย็นชื่นใจอร่อยมาก
ไปต่อกันด้วยขนมจีนซาวน้ำเมนูโปรดคุณชนะนั่นเอง

เมนูนี้หาทานยากมากใช่ไหมคุณชนะ ใช่ครับ
แต่ว่าสามารถหาทานได้ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นี่แหละค่ะ
เพราะว่าเมนูนี้มันจะมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยว
จากมะนาวจากสับปะรดอร่อยลงตัวมาก
ทานแล้วโอ้โหชื่นใจคลายร้อนได้แน่นอนรับรองเลยนะคะ
และเมนูต่อไปเรียกได้ว่าเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของหน้าร้อนนี้
หน้าร้อนเมื่อไหร่ข้าวเหนียวมะม่วงต้องมาค่ะ
ก็คือเราทานข้าวเหนียวมูลราดกะทิ
พร้อมกับมะม่วงที่แช่เย็นฉ่ำ
แล้วก็มาปอกอันนี้ของโปรดทุกคนเลยนะ
โปรดทุกคนทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเขาชื่นชอบมาก
เป็นเมนูหน้าร้อนจริงนะสำหรับข้าวเหนียวมะม่วง
ต่อกันด้วยเมนูมะม่วงอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ

คุณนิวนาวชอบ ถูกใจดิฉันมากค่ะ
ลายสอออกข้างแก้มกันเลยทีเดียวต้องเป็นมะม่วงดิบด้วยนะ
แล้วก็ทานคู่กับน้ำปลาหวานรสแซ่บนะ
คิดแล้วมันเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยนะคุณนะ
รับรองว่าแบบใครที่ชอบเมนูเปรี้ยวเนี่ย
เมนูนี้ก็อาจจะเป็นเมนูที่ถูกอกถูกใจมากเลยทีเดียวนะคะ

ใช่แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเมนูที่ชื่ออาจจะแบบเอ๊ะแปลกนิดนึง
มันจะเป็นเมนูข้าวหรือหวานดีเพราะมันคือเมนูปลาแห้งแตงโม
แต่ว่ามันเป็นเมนูดับร้อนแบบฉบับโบร่ำโบราณเลยนะ

ก็ทำเพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะคะ
เขาจะเป็นแตงโมแช่เย็นฉ่ำแบบนี้
แล้วก็โรยหน้าด้วยเนื้อปลาช่อนแห้งที่แบบคลุกเคล้ามาอย่างลงตัว
เป็นของว่างที่ชื่นใจแล้วก็ลดอุณหภูมิของร่างกายได้เป็นอย่างดี

และมาถึงเมนูสุดท้ายที่นำมาแนะนำวันนี้
มีชื่อว่าเมนูม้าห่อ
้าห้อเนี่ยเป็นเมนูที่เขานิยมทำทานกันในช่วงหน้าร้อนโดยเฉพาะเลยนะคะ
เพราะว่ามันทำให้แบบสดชื่นมาก
คือด้านล่างเขาจะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัด
อย่างเช่นพวกสับปะรดหรืออะไรต่างที่มีรสค่อนข้างเปรี้ยวแล้วก็ฉ่ำหน่อย
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับไส้ที่ทำมาจากหมูสับด้านบนคล้ายกับไส้สาคู
มันก็จะมีความแบบมันมีถั่วผสมหน่อยแล้วก็เปรี้ยวหวานฉ่ำชื่นใจอร่อยอย่างลงตัวแน่นอน
สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูโบร่ำโบราณเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องขอบคุณภาพข่าวสวยจากเว็บไซต์ต่างที่เรานำมาให้คุณผู้ชมดูนะ
นี่เป็นแค่บางส่วนของเมนูหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ
ที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมว่าเมนูต่างแบบนี้มันน่ารับประทานแล้วก็เขาทานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
มีอะไรกันบ้างบางคนอยากจะหาอะไรกินคลายร้อนได้เห็นเมนูพวกนี้ไปแล้วแบบจะได้ไปสัญหารับประทานกันนะคะ
แล้วต้องบอกว่าแต่ละเมนูมันก็ดีต่อกายดีต่อใจจริงเลยนะ
ใช่แล้วก็รับรองว่าคลายร้อนได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ